กันที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับเพชรบูรณ์

ตามโรงงานตามวัดคุณผู้ชมครับวัดแห่งนี้
พระสงฆ์ปัสสาวะสีม่วงทั้งวัดฮะ

แม้กระทั่งท่านเจ้าอาวาสครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
นายสมพงศ์ทองหนูนุ้ยนะฮะนายอำเภอบึงสามพัน
กับตำรวจสภบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมลงพื้นที่นะครับ
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดสี่รูป
วัดแห่งหนึ่งในตะบนบึงสามพัน พระสี่รูปไม่เว้น
แม้แต่ท่านเจ้าวาดที่บวชมานานกว่าสิบพรรษาปัสสาวะเป็นสีม่วงทั้งวัดครับ
ในอำเภอบึงสามพันฮะมีคำสั่งนะครับ
ให้ศึกเบื้องต้นพบว่าศึกพระลูกวัดไปแล้วสามรูป
ส่วนท่านเจ้าอาวาสหลังจากทราบผลการตรวจท่านออกจากวัดไปเลยครับ
ท่านออกจากวัดไปเลยไม่ทราบว่าท่านไปไหนเหมือนกัน ผู้สื่อข่าวจึงไปที่วัดดังกล่าวนะครับ
พบอดีตพระลูกวัดที่ถูกจับศึกนะครับ
ท่านก็ยังทำความสะอาดกวาดลานวัดอยู่ดูแลวัดอยู่ท่านบอกว่า
นะบวชที่นี่มาสี่พันศาแล้วนะ ก็ยอมรับว่าเสพยาเสพติดมานาน
แต่ไม่ได้เสพทุกวันหรอกนะแปลกใจว่าทำไมไม่ตักเตือนกันก่อนจู่
จับศึกเลยครับลองฟังท่านหน่อยฮะ
ผมไม่ผมไม่รู้ว่าเขามาตรวจแล้วเขามาจับศึกยังไงผมก็งงนะ
แล้วเราศึกเออเราบวชนานหรือยังคะ บวชที่นานแล้ว นานแล้วครับ
สามพรรษาสี่พรรษาแล้วสามพรรษากว่า เป็นคนที่ไหนคะเนี่ย?
คนเพชรบูรณ์นี่แหละครับบ้านอยู่ข้างๆนี่
จะเตือนกัน แล้วให้อภัยนี่คือเขาไม่ได้ให้อภัยเลยครับ

เบื้องต้นท่านในอำเภอบึงสามพันอนุญาตให้พระที่ศึก
อาศัยอยู่ที่วัดนะดูแลวัดดูแลหมาแมวในวัด

แล้วเดี๋ยวจะนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไป
โดยมีคณะกรรมการวัดดูแลทรัพย์สินของวัด
นายสังยุตินามบุรีกำนันตำบลบึงสามพันแล้วก็ชาวบ้านคุณผู้ชมฮะ
ดูความรู้สึกของผู้นำชุมชนกับชาวบ้าน
บอกเขางงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่รับไม่ได้กับพฤติกรรมของพระทั้งสี่รูป
หลังจากนี้เดี๋ยวจะปรึกษากัน
คงจะต้องนิมนต์หาพระรูปใหม่มาจำพรรษาที่วัดแทน
เพราะว่ากำลังจะถามอยู่ว่าศึกยกวัดแบบนี้
แล้วชาวบ้านถ้าเกิดเขาอยากจะมาทำบุญก็ไม่มีพระสิ
นี่กระทบกระเทือนไปถึงจิตใจของนะฮะ คารวาสด้วย ครับ